ต่อกันที่เรื่องของอุบัติเหตุต่อเลยนะคะ
คือเมื่อวานี้เรานำเสนอค่ะมีกลุ่มรถจักรยานยนต์
เขารวมตัวกันบึ้นไปเที่ยวกันที่เขื่อนขุนด่านประการชน
แล้วไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนะคะ
ซึ่งสามีเป็นคนขี่พันรยาเป็นคนซ้อนมา
สามีบาดเจ็บเล็กน้อยแต่พันรยาบาดเจ็บค่อนข้างมากนะคะ
ก็คือมีแผลตามร่างกายเนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่เขาชนนะคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้
คนที่เป็นคู่กรณีก็คือสองสามีพันรยา
กลัวว่าจะไม่มารับผิดชอบ
ล่าสุดออกมารับผิดชอบแล้วเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพบ้านนาเชิญตัวนายนัทพลประเสริฐกังการค่ะ

มาพบกับคู่กรณีสองสามีภรรยาเนี่ยคนนี้คุณนัทพลนะคะ
คุณนัทพลบอกว่าขับรถมาเที่ยวน้ำตกกับเพื่อน

จังหวะนั้นมีรถคันหนึ่งตัดหน้า
ไม่เห็นรถของคู่กรณีซึ่งอยู่ทางขวา

ส่วนกรณีที่หลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้ว
ตัวเองไม่อยู่เพราะตอนนั้นรู้สึกบาดเจ็บ
คิดว่าตัวเองต้องไปโรงพยาบาล

แต่ล่าสุดค่ะพูดคุยกับคู่กรณีแล้ว

ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทุกอย่างเลย

แล้วก็มีคนมีไอ้พวกรถที่ขี่มาเนี่ยมันตัดหน้าผมแล้วผมก็ไม่เห็นทาง
มีพี่เขาอยู่พอดี ครับพอผมแซงไปผมก็ชนพี่เขาเลย ครับ อืมแล้วมากันกี่คนนะครับ ผมมากับเพื่อนผมครับ ประมาณสี่ห้าคน อืมสี่ห้าคนใช่ไหมครับแล้วตอน
ชนทำไมเราถึงถึงไม่อยู่ที่เกิดเหตุก่อนนะครับ เพราะพี่ผมเจ็บหนักมากเลยผมรีบไปโรงพยาบาล ครับเราไปยังไงตอนนั้น
ผมเอารถเก่งมาด้วยครับพอดีแฟนผมขับ แล้วเราได้พูดคุยกับผู้เสียหายยังไงบ้าง
ครับเบื้องต้น พูดแล้วเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบทุก
ทางฝั่งคู่กรณีนะคะฝั่งภรรยาที่ชื่อว่าคุณอุไรวันค่ะ
บอกว่าก็ดีใจที่คู่กรณีมาพูดคุยไกล่เกลี่ย
พอใจที่ชดใช้ค่าเสียหายให้ทุกอย่างเลย
ตำรวจสพบ้านนาแจ้งข้อกล่าวหาขับรถประมาท

ขับรถประมาทหวาดเสียวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยผู้อื่นค่ะ
ขับรถระมัดระวังอย่าขี่เร็วนะคะ